สวัสดีครับเริ่มต้นวันทำงานวันแรกนะครับ
หลังจากหยุดยาวกันมามาพร้อมกับอากาศที่เริ่มร้อนขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ
ร้อนอบอ้าวมากขึ้นหมอกหลายจุดหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเริ่มเพิ่มขึ้น
นี่เป็นสัญญาณของการอ่อนกำลังของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าลมหนาวนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยถอยร่นออกจากบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้อย่างที่บอกแล้วครับ
เรื่องของหมอกตามบริเวณป่าเขาต่างนะครับหมอกก็จะหนาตาเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แล้วก็ตอนกลางวันแดดยังคงร้อนละอุนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ลมหนาวครับจากบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับซึ่งมาพร้อมกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ยังคงมาดูดกลืนความชื้นออกไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
จึงทำให้ความชื้นเหล่านี้ไม่สามารถให้จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆ
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยได้มากนักนะครับ

นอกจากนี้เองลมหนาวนี้ยังส่งผลต่อสถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ

จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ
ส่วนฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ก็จะค่อยกลับมาปกคลุมแล้วก็ตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่หลังจากนี้น่าจับตาครับ
เพราะว่าจะมีห่อมความกดอากาศต่ำหนึ่งหย่อมครับ
ห่อมนี้เองมีการคาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุลูกต่อไป

จะสามารถที่จะพัฒนากลายเป็นพายุ

ยุลูกนี้ไม่มีทิศทางเคลื่อนที่เข้าสู่พื้นทวีปไหนนะครับ
จากในประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
แล้วก็นอกจากนี้เองยังดูดเอาลมหนาวลงมาทางตอนล่างอย่างต่อเนื่องด้วย
ลมหนาวที่ลงมานี่แหละครับก็มาสกัดกั้นไม่ให้พายุลูกนี้เคลื่อนที่เข้ามาบนพื้นดิน
แล้วก็ทำให้ลูกนี้พายุลูกนี้สลายตัวในประเทศฟิลิปปินส์ในที่สุดนะครับ
ก็คาดการณ์ว่าจะเป็นตัวเหนียวนำที่สำคัญเลยทีเดียว
ที่จะทำให้ในประเทศไทยของเราได้เจอกับอากาศหนาวเย็นกัน
พายุก็จะเริ่มมีการก่อตัวขึ้นก่อตัวกลุ่มฝนเพิ่มมากขึ้น
นี่เป็นวันที่ สิบเก้า นะครับจะสังเกตว่าสีน้ำเงินเนี่ยนะครับลงมาใกล้ๆลาวตอนบน
ส่วนสีฟ้าก็จะแผลลงมาปกคลุมจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ลุ้นกันนะครับว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์จันทร์หน้า

นี่คือการคาดการณ์จากปัจจัยสภาพอากาศณขณะนี้นะครับ

ภาพรวมทั่วไทยสภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง
ในภาคเหนือเนี่ยนะครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ
หลังจากนี้อากาศก็จะอุ่นขึ้นนะครับ
โอกาสการเกิดฝนก็จะมีเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นบริเวณฝั่งตะวันตกของภาคนะครับ

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศาเซลเซียตครับ

อุณหภูมินั้นจะอุ่นขึ้นประมาณ หนึ่งสอง องศาเซลเซียต

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียต

อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งสอง องศาเซลเซียตนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบองศาเซลเซียส

อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งสอง องศาเซลเซียตนะครับ

ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสองเมตร

ในวันนี้ร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ
ส่วนทะเลนั้นคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
เฉพาะตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะครับ
ส่วนฝั่งอันดามันกันบ้างโอกาสการเกิดฝนร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่นั้นก็ตกแถวบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังแล้วก็สตูน
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิก็สูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียตในช่วงเช้ากับช่วงค่ำๆ
อากาศส่วนใหญ่ก็จะร้อนอบอ้าวเพราะว่ามีความชื้นเข้ามาปก

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ยังไงสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป